ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
พี่น้องประชาชนเนี่ยชอบเล่นออนไลน์ อาจจะซื้อขายของ ก็จะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยคดีเนี้ยมันฉ้อโกง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เป็นข่าวที่คุณผู้ชมอาจจะ

หลายกรณีนะคะแต่ว่าวันนี้เราเลือกมาสองกรณีก่อน
เพราะว่าเป็นสองกรณีที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ต่อเนื่องกันมานะคะแล้วก็เริ่มมีการเรียกร้องมากขึ้นว่า
ตกลงต้องมีการรับผิดชอบไหม
ข่าวเนี่ยพาดหัวน้ำหนักไปอยู่ที่ว่าบัตรประชาชนแค่ใบเดียวดูแลกันให้ดี
ไม่งั้นอาจจะเสียเงินฟรีเป็นหลักล้านเพราะเจอไปแล้ว
ท่านที่มาคือคนที่เสียหายสองคนเลยนะคะ
จากคนละกรณีต่างกรรมต่างวาระกัน
กับอีกหนึ่งคนค่ะคือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

หรือแม้กระทั่งค่ายโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ

คนแรกคือคุณโสพลศาตนันทปรีดา
อีกหนึ่งคนคือคุณพันสุธีมีลือกิจ

เป็นคนละกรณีกันถูกไหมคุณอัจฉริยะ

คุณของคุณพันสุธีของคุณพันสุธีเกิดยี่สิบแปดกรกฎา

แต่ว่าถ้าคนที่เกิดเรื่องก็คือคนนี้ก่อน

ของคุณพันสุธีเนี่ยมันมีข่าวแล้วมันน่าตื่นเต้นมากนะ
เพราะมันเกี่ยวกับการซื้อขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้ป่ะ

ใช่ไหมคะคือมันสมัยนี้

แต่ของคุณโสพลเนี่ยเกิดก่อนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาปี

จริงคือทางเขาก็พยายามที่จะ

มีท่านหนึ่งก็คือของสารวัตรสืบสวนเนี่ย
บอกว่าเขาไม่มีความสามารถต้องส่งเรื่องของ

ทำให้คดีถูกเอาไปค้างไว้อยู่
จริงพื้นที่ไม่ได้เกิดในพื้นที่นครบาน

ก็คือบอกว่าตัวเองไม่มีความสามารถ

เรื่องนี้เนี่ยนะคะตอนนี้ไปกองอยู่ที่ไหน?
ของ ทางพันสุธี

แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าทางอายุทยาเขาก็ดำเนินการอย่างดี
จะให้การช่วยเหลือคุณพันสุธีเต็มที่

นะคะ รายละเอียดเยอะมากค่ะคุณผู้ชม

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาปีนี้

เล่าเรื่องแบบนี้ให้หน่อยค่ะว่า เรียกว่าโดนหลอกเลยไหม

แล้วเป็นการโดนหลอกแบบ ธนาคารหรือแม้กระทั่ง ค่ายโทรศัพท์มือถือต้องรับผิดชอบเลยไหม

ในมุมผมนะครับคือผมคิดว่าธนาคาร ให้ไปเปิดบัญชีโดยที่บัตรประชาชนมันไม่ใช่อะ
คำถามที่ตั้งคือว่าธนาคารให้มีการเปิดบัญชีได้อย่างไร
ในเมื่อบัตรประชาชนที่นำไปเปิดบัญชีนั้นไม่ใช่เจ้าตัวไปเปิด

เอาอย่างนี้ค่ะเล่าเรื่องก่อนเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการทำธุรกิจของคุณโสพล

คือผมเป็นรับซื้อของเก่านะฮะครับผมก็คือเนี่ยกรณีของกระป๋องอลูมิเนียมนี่คือมีเจ๊บอใบไม้เนี่ย
เขาอยู่ที่ระยองเขาแนะนำนายคนนี้มาให้คนร้ายมาให้
ซึ่งเขาให้เบอร์มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ผมก็ได้โทรคุย นะครับอืม
Confirm กันวันที่ ยี่สิบสาม ว่าเขาจะเอาของเข้ามา
ตอนแรกเขาบอกเขามี ยี่สิบ ตัน ไปไปมาๆปุ๊บวันที่ ยี่สิบสามเขาบอกมี สามสิบ ตัน
เรียนเล่าแทรกนิดเดียวค่ะคือคุณโสพลเนี่ยกำลังจะทำธุรกิจคือเราเนี่ยต้องการจะซื้อของจากคนคนหนึ่ง
ครับคนที่แนะนำให้อันนี้ไม่ใช่ตัวละครสำคัญแต่เขาแนะนำให้รู้จักกับอีกคนนึงซึ่งคนนี้คือคนร้าย

ทีนี้ตัดโบเกอร์ออกนะคะตัดคนกลางออก
คือพอเราเจรจาธุรกิจกับเขาเสร็จแล้ว
นี่แหละอันนี้เริ่มขึ้นว่าเรารู้สึกว่าเราโดนหลอก

คือตกลงกับเขาว่าจะซื้อของจากเขา
คุยกันผ่านโทรศัพท์โทรคุย ใช่ครับ

ก็คืออ่าโอเคยี่สิบสามเขา confirm ว่าเขาจะเข้ามานะสามสิบตันนะ

อ่าแล้ววันที่ยี่สิบสี่ก็เข้ามาจริงๆ

เราเคยเห็นหน้าเขาไหมคะ แค่โทรคุย ไม่เคยครับ ครับใช่ครับ
ในเวลาโทรคุยหรือว่า

ครับ เห็นแค่โปรไฟล์เขา
เอ่อแต่นั่นน่าจะเป็นหน้าเขาไหม

ตอนแรกก็คิดว่าของเป็นเป็นหน้าเขาแหละฮะ

ที่ฉันถามเพราะว่ามันมีรายละเอียดยิบย่อยนะคะ
ทีนี้พอเรานัดให้เขาเอาของมาส่งสามสิบตัน

ก็คือตอนนั้นรถเข้ามาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ

ก็ออกไปใช่ไหมออกเอ่อลงของประมาณชั่วโมงกว่า
แล้วคันที่สองเนี่ยพอช่วงลงอยู่เนี่ยคือ
รอบๆก็จะมีไฟป่าไฟไหม้เกิดขึ้น

กว่าจะมาลงได้ก็คือตอนประมาณห้าโมงเย็น นะครับ

ทางนี้ก็โทรมาถามผมแล้วว่าวันนี้จะโอนตังค์ให้เขาไหม
แล้วก็คือของอยู่ในโรงงานหมดละ อ่า
ครับผมแล้วคือเป็นการค้าขายครั้งแรกด้วย
เขาคือทำนองว่าเขาไม่ไว้ใจ

ก็คืออ่าผมว่าโอเคไปโอนตังค์ให้เขา
คุณโสพลใช้วิธีการโอนโดย

ไม่ได้เอกใจอะไรทีนี้โอนไปเนี่ยใช้การโอนสองรอบ

ใช่ไหมคะสองรอบเนี่ยแบ่งเป็นเท่าไหร่กับเท่าไหร่คะ

ตอนที่เราโอนเนี่ยบัญชีที่เราโอนโอนไปให้คนนี้ที่เราคุย

เคยแต่โทรศัพท์คุย ใช่ไหมคะ แล้วมาพบว่าปัญหาเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ ครับ
เพราะว่าโอนตังไปแล้วเจ้าของของตัวจริงไม่ได้ไม่ได้เงิน

เจ้าของของตัวจริงคือ เจ้าของที่มาสามคันที่เอาของมาสามคัน ซึ่ง

ไม่ใช่คนนี้เพิ่งมารู้ตอนหลัง ครับก็คือโอนตังไปแล้วใช่ไหมฮะ
พอโอนตังไปแล้วปุ๊บกลับไปถึงโรงงาน คนขับรถ เขาถามว่าพี่โอนตังให้เถ้าแก่ผมยัง
ผมก็โชว์สลิปให้เขาดูว่าโอนไปแล้ว ครับ เถ้าแก่ผมยังไม่ได้ตังค์เลย อืม
แล้วเขาเอา บัญชีของเท่าแก่เขามาให้ผม ผมก็ถามทำไมไม่เอามาให้ตั้งแต่แรก
เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่กี่โมง ทั้งครึ่งวันนะฮะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะฮะ อ่า
ก็คือต้องติดต่อผู้เจ้าของบัญชีก่อน
กี่วันครับห้าวันผมโอ้โหไงเก่งเลย
แล้วเสร็จแล้วผมก็เลยได้คุยกับเจ้าของของตัวจริงครับ

คือที่เรื่องมันเล่าไปเลยเพราะรายละเอียดมันจะมาอยู่ท้ายเรื่อง
คือจริงแล้วเนี่ยคุณโสพลนะที่บอกว่าคุยกับคนนี้ที่อยู่ในสายโทรศัพท์เนี่ยนะ
แล้วก็คิดว่าโปรไฟล์ในไลน์เนี่ยเป็นหน้าเขาซึ่งมารู้ทีหลังว่าไม่ใช่เนี่ยนะคะ
คนนี้คือคนร้ายแต่คนที่เอาของมาส่งไม่ใช่คนนี้
เพราะคนร้ายเนี่ยไปหลอกอีกต่อหนึ่ง ใช่ครับ
คือกลายเป็นว่าเขาเป็นคนกลางโดยที่เราไม่รู้ตัว
เรานึกว่าเราคุยกับเขาแค่สองคนใช่ไหมคะ
แต่ว่าปลายทางเจ้าของที่เอารถมาส่งเราสามคันรถเนี่ย
ก็โดนคนร้ายคนนี้หลอกเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ครับ
แต่เขาไม่ได้โดนแบบเราคือเขาเอาของมาใช่ไหม

ซึ่งพอคนพี่ที่เขามาส่งของบอกว่าเท่าแก่ผมยังไม่ได้เนี่ยนะคะ
คือได้โทรคุยกับเจ้าของจริงไหม
ครับโทร แล้วยังไงต่อรู้ว่าไงบ้าง
ครับ ว่าทำไมถึงจะซื้อของจากเท่าแก่ตัวจริง อ่า ใช่ครับ
แล้วคราวนี้คือเขาบอกตอนแรกเขาจะให้ไปส่งที่ชลบุรี ไปไปมาๆปุ๊บเขา
มาลงที่โกดังเพื่อนพักพวกดีกว่า

คือปลายทางเนี่ยเจ้าของตัวจริงสามคันรถเนี่ยก็โดนหลอกเหมือนกัน

คือประเด็นคือ พอเขารู้ตัวปุ๊บว่าโดนหลอก

แต่ประเด็นที่คุณอัจฉริยะต้องบอกว่าออกมาเรียกร้อง

คือ บัญชีที่ให้โอนไป ปรากฏว่า
คนที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชนเนี่ย
ซึ่งทำบัตรประชาชนหล่นหายเป็นนักศึกษาอยู่ที่พยาว
บอกเลยว่าเขาไม่เคยไปเปิดบัญชีที่
ธนาคารกสิกรไทยสาขาเชียงราย
คนที่โทรศัพท์คุยกับคุณโสพลเป็นผู้ชายนะ

ทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลังจากนั้นเนี่ย
คนร้ายเนี่ยก็ยังไปถอนเงิน
ที่บัญชีกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีจังหวัดน่าน
แล้วก็ปิดบัญชีที่จังหวัดน่านเลย
ซึ่งก็เอาบัตรประชาชนของน้องนักศึกษาที่หายไปเนี่ย

ผมถามว่าประเด็นนี้ทำได้อย่างไร

ประชาชนใบนี้คือบัตรประชาชนที่ถูกเอาไปเปิดบัญชี
รอให้คุณโสพล โอนเงินไปให้

คนร้ายเนี่ยไปเปิดบัญชีเมื่อวันที่สิบเก้ามีนา
แล้วน้องเนี่ยเรียนหนังสืออยู่ที่มหาลัย
ที่พยาวเนี่ยมีกล้องวงจรปิดยืนยันแน่นอน
ว่าเขาอยู่จริงอยู่จริงแล้วเขาไม่ใช่แก๊งเดียวกันนะ

คนร้ายเนี่ยก็ไปนอนรออยู่ที่จังหวัดน่านวันที่ยี่สิบเอ็ด
จนถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยหลอกเอาเงินไปได้แล้วก็ปิดบัญชี
โดยที่น้องเขาเนี่ยเรียนหนังสืออยู่ที่มหาลัยก็มีกล้องวงจรปิด
และมีอาจารย์ เซ็นชื่อเข้าเรียน
งั้นน้องไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้คำถามคือว่าที่คุณอาชียะสงสัย
แล้วคุณโสพลคิดว่าคงต้องดำเนินคดีเนี่ยก็คือว่า
คือธนาคารกสิกรไทยสาขาเชียงรายเนี่ยทำหนังสือ

วันที่เกิดเหตุเนี่ยคนร้ายมาเปิดบัญชีโดยที่ไม่ใช่น้องเอ็มออนนี่แหละ
แต่ว่าเนื่องจากวันนั้นกล้องวงจรปิดเสีย

ถึงถึงให้การกับพนักงานสอบสวนไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคือสรุปว่าที่สงสัยคือ
เดี๋ยวนะสรุปก็คือบัตรประชาชนของน้องผู้หญิงเนี่ย
เขาหาย แล้วคนร้ายเนี่ยได้มา คำถามแรกคือว่าเอาบัตรซึ่งไม่ใช่เจ้าตัวตรงกันเนี่ย ใช่ถูกต้อง ใช่
ไปเปิดบัญชีได้ยังไง อันนี้คำถามแรก คำถามที่สอง เวลาโอนเงินนี่ไปไปไปธนาคารด้วยใช่ไหม ใช่ครับ ใช่
คือเวลาโอนเงินเนี่ย ไปเบิกเงินน้องก็ไม่ได้ไป ทำไมแล้วไปเบิกต่างสาขาต่างจังหวัด เอ้ยโทษเวลาไปเบิกเงินนะคะอ่า
ทำไมทางธนาคารอีกสาขาหนึ่งทำไมเขามีการตรวจสอบบัตรเลยถูกไหมครับ
ซึ่งเขาอ้างกับเราว่าเขาดูเฉพาะลายเซ็นและที่สำคัญการปิดบัญชีต่างสาขาปิดไม่ได้
มันจะต้องปิดที่เชียงรายไม่ใช่มาปิดที่จังหวัดน่าน
คือไม่ใช่แค่เปิดที่สงสัยแต่การไปปิดบัญชีเนี่ยเราก็สงสัยว่า
ทำไมหน้าคนไปปิดกับในบัตรเนี่ยธนาคารถึงยอม

ใช่ไหมคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่บอกเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือมันพอมันเป็นคดีแล้ว คือเราไปขอหลักฐาน

กล้องวงจรปิดเสียที่จังหวัดที่จังหวัดเชียงราย

แล้วผมถามว่าทำไมเอกสารที่คุณส่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย

ใช่นี่คือวงจรปิดธนาคารที่จังหวัดเชียงราย

ใช่น้องผู้หญิงที่เอาผ้าปิดหน้า
เปิดบัญชีที่นะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงราย

คือน้องผู้หญิงที่บัตรหายเนี่ยเขาอยู่พยาว

แต่คนร้ายเนี่ยไปใช้ธนาคารเดียวกันเนี่ยแต่สองสาขา

ซึ่งอันนี้แหละที่เราสงสัยว่าถอนกับปิดบัญชี

ส่วนที่สาขาเชียงรายเราสงสัยว่า

คือเราเราเองการเปิดบัญชีเนี่ย

เสร็จแล้วคุณยังมาโกหกพนักงานสอบสวนอีกว่า

แต่เราได้มาเนี่ยมันมันขัดแย้งกันเลย

ปิดบัญชีถอนต่างสาขาถึงได้
ในเมื่อเจ้าตัวกับหน้าคนละคนกัน

คือเราได้รับคำตอบจากธนาคารไหมคะ

แล้วเราได้ตั้งแต่เกิดเหตุมีนาเนี่ยนะ
ได้คุยกับธนาคารไหม

แต่หมายถึงตัวธนาคารเขาได้คุยไหมว่าเกิดจากอะไรบ้างคะ
มี call center ครับผมติดต่อกับ call center
คอร์เซนเตอร์เขาบอกว่าเขาจะประสานงานให้

อันนี้ที่ที่คุณอัจฉริยะได้มาคือ

ได้จากที่เราให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการ

อันนี้คือข้อสงสัยว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้

อันนี้ว่างงแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอีกคดีหนึ่งแสบกว่านี้ค่ะว่ามันไปเกิดผัวพันอีลุงตุงนังได้อย่างไร
ค่ายมือถือธนาคารแล้วเงินเขาหายไปเกือบล้าน

สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวของคุณพันสุธีเนี่ยออกในช่วงนี้นะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมได้ยินหลายรอบแล้ว
แต่ย้อนให้ฟังนิดเดียวก็คือว่าซื้อขายของกันเหมือนปกติ

ก็เลยขออะไรยืนยันหน่อยว่าพี่มีตัวตน

ก็เทคซิมเลยครับโทรเข้าทูเลยครับบอกว่าโทรศัพท์หาย
แล้วก็เอารูปตัวเองแปะในบัตรถ่ายเอกสาร
แล้วก็ไปขอเบอร์ใหม่ เป็นเบอร์ผม

คือเอาหน้าตัวเองแปะแทนแล้วก็ถ่ายเอกสาร

แล้วก็พอได้เบอร์ผมปุ๊บก็โทรเข้าคอร์เซนเตอร์กติกร
ก็คือเขาก็มีข้อมูลบ้างแล้วล่ะ
พอภริกรถามอะไรเขาก็ตอบได้หมดเลยครับทุกคำถาม

เรียนขอแทรกตรงนี้เลยว่าเพราะในข่าวไม่ได้ขยี้ตรงนี้ถามถึงนะคะว่า

ไม่เป็นไรเขาได้สิบสามหลักไปเขาได้ซิมมาแล้วเขาก็โทรเข้าไป

แล้วเขาก็เลยเขาก็เลยจัดการโอนเงินซะ

คือข่าวคุณละเอียดยิบเลยนะคุณพันสุธี
สิ่งที่คุณสงสัยข้อแรกคืออะไรคะ
ก็สำเนากระดาษครับทำซิมใหม่ได้ไง
เพราะปกติผมไปเนี่ยมันต้องหน้าผมบัตรผมถึงจะยอมทำให้

ใช่ครับกระเป๋าตั้งหายโทรศัพท์หายมีแค่สำเนากระดาษ
ซึ่งนี้สำหรับคุณฟังขึ้นไหมล่ะก็คนบัตรหายอะ
ถ้าเป็นตัวคุณคุณบัตรหายคุณก็เอาสำเนาไป

ติเนี่ยจะต้องถามว่าโทรออกเบอร์ไหนบ่อยสุด
โทรกี่ครั้งรับสายเบอร์ไหน

ซึ่งคุณได้คำชี้แจงจากเครือข่ายโทรศัพท์ไหมคะ

เขาบอกว่าคนมาทำเป็นเด็กเขาก็ไม่คิดว่าเด็กจะโกหก

ตอบผมง่ายมาก

แล้วไงต่อคุณสงสัยอะไร

จริงใช่ไหมไปโชว์แล้วก็ถ้าเขาจะเอาสิบสามหลักบัตรประชาชนก็ได้ ใช่ไหมจะเอาข้อมูล

แล้วก็ไปให้รหัสใหม่กับกับใคร

ให้ได้อย่าเถียงดิฉันที่ฉันก็ใช้เคยทำเป็น

นี่เป็นหนังสือตอบจากธนาคารนะครับว่า

นี่เขายืนยันมาเลยนะครับว่ามีผู้นะครับติดต่อ
แล้วก็พอ สิบสองจุดหนึ่งสอง เนี่ยมีผู้ล็อกอินด้วย user นะครับ
ทำรายการเพิ่มบัญชีบุคคลอื่นของธนาคารกสิกรไทย
หมายเลขนี้ครับ เข้าบัญชีนายสุริไกรอนุมาตเนี่ย
ออกไปสามครั้งเป็นเงินเก้าแสนแปดหมื่นหกร้อยหกพันเจ็ดร้อยบาท
ที่คุณอัจฉริยะกำลังจะบอกว่าคือถ้าเอาดิฉันนะคะ

แต่ลักษณะปกติเนี่ยคือโทรไปมันมีเบอร์เราไปโชว์
แล้วเรารู้สิบสามหลักแล้วก็ข้อมูลบางส่วนบนบัตรประชาชนใช่ไหมคะ
แต่โอเคบัตรบางบัตรหรือค่ายบางค่ายเขาจะขอรหัส

ไม่เคยตั้งครับเขาไม่เคยถามไม่เคยขอรหัส
ไม่เคยถามว่าพี่คุณจะตั้งรหัสส่วนตัวไหมไม่มีครับ

ที่ ที่จะขอได้เหรอ ไม่ได้ครับ
จะต้องไปขอที่ธนาคาร ที่สาขาที่ตัวเองเปิดบัญชี
ต้องไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารเหรอคะ ใช่ครับ

ถ้าเกิดเป็นดิฉันตัวจริงหรือคุณพันสุธีตัวจริง
ผมถามว่าคนที่โทรมาแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวจริงตัวปลอม
เขามีสิบสามหลักแล้วเบอร์โทรศัพท์ก็ใช่เอาเถียงอีก
ก็สิบสามหลักนะครับผมถามว่า
เอาพูดตรงเคสนี้ของปัสสุธีเนี่ย
คุณพันสุธีก็ไม่ได้แสดงสิบสามหลักให้คนร้ายรู้
นะครับแล้วคนร้ายใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย

ใช่ซึ่งอันนี้เป็นคำถามนะคุณต้องหาให้ได้นะคุณพันสุธี
เดี๋ยวทีนี้พอเรื่องมาแล้วมันเป็นยังไง
สุดท้ายแล้วคือโดนไปเก้าแสนกว่า
ใช่ครับ แล้วก็เงียบทั้งหมดเลยครับ
ทั้งทูทั้งกติกรไม่มีใครออกมารับผิดชอบอะไรเลยครับ

เขามีคำอธิบายอื่นที่ที่นอกเหนือจากที่เราคุยกันไหมคะ
วันนี้มีมีการมาเจรจาไก่เกลี่ย

หนึ่งก็คือค่ายโทรศัพท์มือถือต้องรับผิดชอบด้วย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่สองก็คือค่ายของกสิกรเนี่ย

ส่วนอีกที่เหลือเนี่ยไปเอากับคนร้ายเอา
แต่ผมถามว่าเงินอยู่ในบัญชีของผม
นะครับแล้วอยู่มีคนเอาเงินจากบัญชีผมไปได้อะ

สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันยุติธรรมกับผู้ฝากเงินแหละ
คุณพันสุธีที่ไปคุยกับทางธนาคารมาได้คำอธิบายอื่นไหมคะ
นอกเหนือจากการให้แบ่งสามส่วนสำหรับการรับผิดชอบค่าเสียหาย
ก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่เงินเงินผมอยู่ในเงินผมอยู่ในธนาคารครับ

ถูกไหมครับแล้วอย่าง
พี่เอาข้อมูลผมไปได้ข้อมูลผมไป
เอาข้อมูลผมไปหลอกธนาคาร

ก็บัญชีมันเป็นบัญชีคุณเอาอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องเอาเงินไปฝากคุณก็ได้

อันนี้คือความรู้สึกหลังจากที่ไปคุยกันมาวันนี้

แล้วแล้วคดีคดีคืบไปถึงไหนของคุณพันสุธีคะ
ดีก็คือตำรวจสพยุธยาครับ

ข้อมูลของบัญชีปลายทาง สาขาก็ยังไม่ส่งมาให้ตำรวจผมเลย

ก็ไม่รู้ครับผมก็เป็นคนผมก็เป็นคนเอาเอกสารไปยื่นให้เขาเอง ครับ

ดิฉันกำลังจะถามว่าที่บอกไม่ได้แล้วอันนี้เอามายังไง
ผมหาเองครับผมต้องเดินผมต้องวิ่งไป ทูเมกะบางนา ไปที่ ไปที่ ค่ายทู
แล้วทูเนี่ยทำบันทึกสารภาพกับเราด้วย ว่าผิดพลาด นะครับ
นี่นี่คือรูปของเด็กที่ไปทำ

ซึ่งเชื่อว่าเขาคือคนลงมือหรือเขาอาจจะโดนหลอก
หรือเป็นสมาชิกในแก๊งเขาน่าจะเกี่ยวยังไงคะ?

อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของบัตรประชาชนของพระสุธี

เอางี้นะสุดท้ายนะคะได้นิด
เดียวคือคุณพันสุธีเอายังไงต่อ
คือก็ดำเนินคดีถึงที่สุดเหมือนกันเหรอคะหรือยังไง
ครับผม คงต้องดำเนินคดีครับ
เพราะว่าเขาเหมือนปฏิเสธทุกอย่างเลย

หมายถึงธนาคารหรือมือถือคะ

เคสแบบนี้ธนาคารต้องเป็นคนรับผิดชอบ

เขาไม่ได้เขาไม่ได้ผิดทั้งหมด

ในในฐานะที่ที่ประมาทเลินเล่อ
ในทางแพ่งของคุณบรรสุธีก็เหมือนกัน
เราฟ้องทั้งร่วมกันก็คือค่ายมือถือกับค่ายกับกสิกรไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะมันยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องไขนะคะ

แล้วทำไมธนาคารถึงยอมให้ทำธุรกรรมบางอย่างได้

ถ้าธนาคารหรือว่าค่ายมือถือต้องการชี้แจงผ่าน
ถามตรงยินดีนะคะวันนี้หมดเวลาแล้ว

ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ